กวนกีฬาสัปดาห์นี้เรามาเด้งดึงเด้งดึงเฮฮาไปกับ
กีฬาแปลกๆบนหาดจ้า

สัปดาห์หน้าผมสอนให้แน่นอนห้ามพลาดครับผม

เดี๋ยวเป็นโกต้องบ้าขนาดนี้ด้วย